คุณผู้ชมไปที่สระบุรีกันหน่อย
ถ้าตุ๊กแก่กับงูเขียวเขาสู้กัน

งูเขียวกินตับตุ๊กแก

ตุ๊กแกคาบงูเขียวอยู่นะคุณผู้ชม

เขากวาดบ้านอยู่นึกว่าของเล่น
เอาไม้กวาดไปจิ้มเอามันไม่ใช่ของเล่น

เหมือนเกมนี้ตุ๊กแกจะชนะเพราะว่า
มับเขาให้แต่งูเขียวรัดตุ๊กแกอยู่ไง
แล้วเขาบอกว่าตุ๊กแกเวลากัดอะไรเนี่ย

มันถึงจะยอมปล่อย เรานี่คนโบราณนะเนี่ย

งูก็รัดเอากัดเข้าไปก็รัดซะเลย

ก็เลยทำยังไงกันดีล่ะทีนี้
กู้ภัยก็ต้องมาเจ้าของบ้าน

คือเอายังไงดีสงสารก็สงสาร

ไม่ยอมปล่อยกู้ภัยพยายามจะเอาอะไรมาคลี่คลี่ให้มันแยกออกจากกันด้วยมือก่อน
นะฮะบีบคอใช้เหล็กแยกออกจากกันหลายวิธีครับ
นะทั้งบีบมะนาวใส่ปากตุ๊กแกเขาว่ากันนะ นี่บีบมะนาว เออนี่นี่ บีบจริงด้วย
เอาปูนมาทาเอาน้ำก๊อกมาฉีดยังไงตุ๊กแก่มันก็ยอมไม่อาบ
ไม่ยอมอ้าปากปล่อยงูอยู่ดีคุณผู้ชมทั้งสองตัวเขามีแผลจากการต่อสู้กันค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
สุดท้ายนะกู้ภัยใช้อะไรรู้ไหม ครับ ยาเส้น เอายาเส้นผสมน้ำราดใส่ปากตุ๊กแกที่มันงับท้องงูอยู่
ราดไปสองสามทีเออตุ๊กแกปล่อยฮะ เออ ยา เส้น ยาเส้น อ่า ตุ๊กแกปล่อยฮะ เออ แสดงว่า นี้ได้ผลนะ อ่า อ่า
สุดท้ายต่างฝ่ายต่างแยกออกจากกันได้หนีกันไปคนละทางครับแต่กู้ภัยก็เลยต้องจับงูต่อใส่นะฮะ
ใส่ถุงไปนะฮะแล้วก็วิ่งตะครุบตุ๊กแกมันก็หมดแรงเหมือนกันคุณผู้ชมก็ปล่อยมันต่อ
สรุปการหย่าศึกครั้งนี้ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งคุณผู้ชมนะเจ้าของร้านชื่อว่าคุณกันทิมน
อายุสี่สิบแปดปีเขาเป็นร้านนวดเป็นร้านนวดไทยดาราวดีนะฮะเขาบอกว่าเขาไปเจอศึกครั้งนี้เนี่ยนะ
เป็นศึกระหว่างงูเขียวกับตุ๊กแก่นะเขาออกไปกวาดหน้าบ้าน
ตอนแรกมันมีของเล่นเด็กเอามาวางทิ้งไว้หรือเปล่า

แก่ตัวใหญ่เขาก็เลยเอาเขียนดูมันไม่ใช่ของเล่น

ผ่านไปเป็นชั่วโมงศึกครั้งนั้นก็ยังไม่ยอมเลิกลาต่อกัน
ทำยังไงดีโทรหากู้ภัยมาช่วยด้วยความสงสารทั้งตุ๊กแก่ทั้งงูไง

มันจะไม่กัดกันง่ายมันต้องมีอะไรสักอย่าง
เขาว่างั้นพร้อมทิ้งท้ายด้วยว่า
มากัดหน้าร้านฉันมันก็ต้องมีอะไรสักอย่างแหละ
บ้านเลขที่ สิบเจ็ดทับแปดสิบเจ็ด นี่แหละอะไรสักอย่างที่ว่า
คือเล่าศึกครั้งนี้มาตั้งนานแล้วมาจบตรงนี้

ศึกครั้งนี้มันจบตรงที่บ้านเลขที่สิบเจ็ดทับแปดสิบเจ็ดครับ
ตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ